เป็นเรื่องราวของหนุ่มพิการสู้ชีวิต
นั่นก็คือคุณก๊อฟหนุ่มหัวใจแกร่งค่ะ
แม้ว่าร่างกายจะไม่พร้อม
แต่เขาก็ไม่ยอมให้มาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตนะคะ
ไปติดตามเรื่องราวนี้กันได้เลยค่ะ
คนเราเกิดมาคุณเกิดมาคุณสู้หรือยัง
ถ้าคุณสู้แล้วคุณต้องหาจุดที่คุณเก่งที่คุณเป็น
ขอให้คนพิการหรือคนที่เดินได้ทุกคน
คุณต้องสู้สู้กับโชคชะตาของคุณ

เราก็ต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง
สวัสดีครับ ผมชื่อก๊อฟ
เป็นพ่อค้าขายช็อปเป็นคนพิการครับ
เป็นโรคโปลิโอชื่อจริงชื่อทรงกิจปนาเรืองครับ

ก็มีปวดขามั่งครับแล้วก็ปวดขาแล้วก็ชัก

มือตอนนี้ก็อาการก็เริ่มแย่แล้วครับมือก็ชาครับ
แขนเสียข้างหนึ่งครับใช้กลางได้ฝั่งนู้นฝั่งเดียว
ขาเสียสองข้างราคานี้มันดังเหมือนเข็มแทงอะ
แล้วอย่างนี้เวลาเราอยู่บ้านคนเดียวเราใช้ชีวิตยังไง
คานเข้าห้องน้ำอาบน้ำซักผ้าเองอะไรเองครับ

บ้านหลังนี้มีคนใจบุญให้ผมอยู่ฟรีครับ
เสียค่าน้ำค่าไฟเองเป็นอะไรขึ้นมาเราก็มอบให้มูลนิธิครับ
เนี่ยค่าค่าไฟตกเดือนเท่าไหร่ สามร้อยครับ
เราจ่ายค่าน้ำค่าไฟเดือนละสามร้อยเนี่ยเรามีเงินพอนะต่อเดือน

ก่อนที่พี่ก๊อฟจะมาอยู่ที่นี่นี่พี่ก๊อฟอยู่ที่ไหนมาก่อน

ก็ขโมยจากรถพ่วงข้างเราก็หนีไปเลยครับ

รถไอ้คันแดงสำล้อคันแดงอะ

มีคนก็สงสารที่ผมถูกแกล้งถูกว่า

จะไปใช้พ่วงข้างเหมือนเดิมดีไหมป้า

รอ ของพวกนี้ที่พี่ก๊อฟขายเนี่ยซื้อมาจากไหน

ครับ แล้วเราไม่กลัวโดนขโมยเหรอ

ก็ต้องฟักทุนกินออกไปซื้อเพื่อน
เติมอีกนะครับ อย่างตอนนี้พี่ก๊อฟขายที่ไหนบ้าง

ถ้าวันพุธตลาดบัวทองนั้นเลิกสี่ทุ่ม
ถ้าเป็นวันอังคารกับวันพฤหัส

ทุ่มถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ตลาดนกฮูกเลิกเที่ยงคืน
ตลาดโจ๊กเรียบเมืองนนท์นะครับ
มีหนังยางมัดผมมีกิฟต์หนีบผม
มีที่มัดผมมีที่คาดผมของผู้ชาย
แล้วก็มีหวีมีตะกายตัดเล็บมีพวงแจ
มีผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่หมวกอาบน้ำตัวคีบ

ถ้าไหนสิบบาทจะมีราคาจากตรงตะกร้า
ถ้าไหนไม่ติดราคาอย่างพวกนี้อย่างที่ห้อยเนี่ยครับ

อันห้าสิบหกอันร้อย เคยขายได้น้อยที่สุดเท่าไหร่

กับสิบบาทบางวันขายไม่ได้เลย

พี่ก๊อฟตอนนี้เรารู้สึกท้อแท้กับชีวิต
ท้อได้แต่ก็ต้องทำใจครับ
ทุกวันนี้ค่ะพี่ก๊อฟเราให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้าง
ต้องทำใจต้องปงให้ได้ครับกับสังขารตัวเอง
คนเราเกิดมาคุณเกิดมาคุณสู้หรือยัง
ถ้าคุณสู้แล้วคุณต้องหาจุดที่คุณเก่งที่คุณเป็น
ขอให้คนพิการหรือคนที่เดินได้ทุกคน
คุณต้องสู้สู้กับโชคชะตาของคุณ
ถ้าใครไม่เห็นคุณค่าเราเราก็ต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง